พ่อเท่าซัดเหล้าขาวไปสองขวดคุณ
พอสองขวดเสร็จจะขี่ซาเล้งกลับบ้าน

จะเอาซาเล้งขึ้นเองคนเดียวก็ไม่ได้

สองขวดแบบนี้ก็ต้องรอกู้ภัยฮะ

เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเมตตาธรรมนะฮะได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุฮะ
รถพ่วงเสียหลักตกข้างทาง
บริเวณหน้าโรงเรียนนานาชาติบริมถนนบายพลาส
เลี่ยงเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะก็มาตรวจสอบครับ
ส่วนผู้บาดเจ็บเป็นคุณตาวัยเจ็ดสิบสองปีนะคุณนะ
ตอนมาถึงคุณตาก็นอนเอกเขนกอยู่บนรถซาเล้ง
ทั้งที่บาดเจ็บหน้าผากถลอกฟกช้ำตามร่างกาย
แต่ทำอะไรไม่ได้เพราะคุณตา
ไม่มีเรี่ยวมีแรงยืนก็จะไม่ไหวอยู่แล้ว

ตาก็ขายปลาท้องโกขี่รถมาจากบ้านเพื่อน
มุ่งหน้ากลับบ้านที่อำเภอเชียงขวัญ
แต่ก่อนหน้านั้นแหมมันก็ฉลองกับเพื่อนนะนะ
ดื่มเหล้าขาวหอมหมดไปสองขวดเลย
นี่ยังเหลืออยู่บนซาเล้งอีกครึ่งขวดนะ

ไม่ใช่นะตาซัดไม่หมดเหลือครึ่งขวด
แต่ว่าพอขี่รถจะกลับบ้านเอ้ามันมาตกตรงนี้ซะงั้นนะฮะ
ตายุ่งหลายยุ่งหลาย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะพักไปล่มไหมล่ะ เพราะว่ามันเลี้ยวเอียง ไปเอาโทรศัพท์

ครับ เออ เซากินซะเด้อ โอเคเลยล่ะ โอ้ย

อายุเจ็ดสิบสองปี

พ่อบอกยังมีแรงเดี๋ยวพ่อจะขี่ซาเล้งกลับนะ
แต่กู้ภัยบอกพ่อพ่อจะขี่ไปได้ยังไงนะฮะ
ซาเล้งก็พังอยู่เนี่ยแล้วคุณคิดดูว่าข้างทางที่ตกไป
สูงสามเมตร ส่วนคุณตายืนยัน
เดี๋ยวจะขี่ซาเล้งกลับไปทำอะไร
เดี๋ยวพวกผมจะเอาไปเททิ้งก่อนตาจะได้ไม่ต้องกิน
เททิ้งใช่ไหม ตาบอกไม่เป็นไรเอาไว้ตรงนี้แหละนะฮะ
สุดท้ายกู้ภัยอาสาไปส่งคุณตาถึงบ้าน
แล้วคุณตารับปากบอกเดี๋ยวจะเลิกดื่มเหล้าเลย

นั่นน่ะสิ เออ อืม
แต่ดีที่คุณตาไม่เป็นอะไรมากกว่านี้
แต่ก็ห่วงไงว่าครั้งนี้ไม่เป็นอะไร